ไปดูเหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชกันบ้างนะครับ
เจ้าของสุนัขฉุนชายวัยยี่สิบห้าปี
คือถือมีดสปาต้ามีดยาวกวัดแกว่งไปมา
แล้วเอามีดเล่มนั้นนะครับมาฟันสุนัขของเขา
สุนัขได้รับบาดเจ็บนะครับ
ตัวเจ้าของสุนัขไปแย่งมีดจากชายคนนั้นมาได้
แล้วใช้มีดนะทั้งฟันทั้งแทงชายวัยยี่สิบห้าปี
ที่มาทำร้ายสุนัขของเขา

เสียเลือดมากอาการสาหัสเลยนะครับ

ตำบลท่าวังอำเภอเมืองนะครับ
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุก็เข้าประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย
พร้อมกับนำกำลังเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบชายอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปีได้รับบาดเจ็บ
จมกองเลือดมีบาดแผลถูกมีดฟันแทงหลายแห่ง
แล้วก็มีร่องรอยถูกของแข็งทุบตีที่ศีรษะอีกด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยปฐมพยาบาล
ก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ

ก็พบผู้ก่อเหตุอยู่บริเวณใกล้ร้านสะดวกซื้อสาขาสะพานยาว
ผู้ก่อเหตุก็คือนายสมโพธิพิเกตหรือว่าหนึ่งอายุ สามสิบเก้า ปี
โดยเขาวิ่งเข้ามาแจ้งความกับตำรวจเองแล้วครับ
ว่าเป็นผู้ที่ทำร้ายชายวัยยี่สิบห้า
เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวเอาไว้นะครับ
นายสมโพธิผู้ก่อเหตุกล่าวว่า
ก่อนเกิดเหตุเขาและเพื่อนรวมสามคน
คือยืนคุยกันอยู่ที่หน้าบ้านพักภายในซอยเจ็ด

จากนั้นชายวัย ยี่สิบห้า ปีคนนี้ซึ่งไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
เดินถือมีดสปาต้าแล้วก็มีดพก
ไล่ฟันสุนัขแม่ลูกอ่อนของเขาจนได้รับบาดเจ็บ

แต่ชายวัย ยี่สิบห้า ปีไม่ฟังครับ
จากนั้นก็มีการยื้อแย่งมีดกันและเกิดการต่อสู้ชุลมุนกันขึ้น
เมื่อนายสมโพธิแย่งมีดมาได้แล้วก็ใช้มีดเล่มนั้นแหละครับ
หน่ำแทงแล้วก็ฟันชายยี่สิบห้าปีไม่ยั้งเลย
ชายคนดังกล่าววิ่งหนีไปล้มฟุบหมดสติที่หน้าบ้านของชาวบ้านอีกหลัง
ส่วนเพื่อนอีกสองคนนะครับนายสมโพธิปฏิเสธ
บอกว่าเพื่อนสองคนไม่ได้ร่วมกันทำร้าย
เพราะว่าเขาตามมาช่วยในภายหลัง
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหาของนายสมโพธิเนี่ยนะ
เนื่องจากผู้บาดเจ็บมีบาดแผล
ถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะและตามร่างกายอีกหลายแห่ง
แล้วก็บาดแผลที่ถูกแทงและฟันอีกหลายแผลเกือบทั้งตัว
มูลจากชาวบ้านที่บอกว่าขณะเกิดเหตุเพื่อนสองคนของนายสมโพธิก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยไม่ใช่ว่านายสมโพธิตามมาทีหลังนะครับตามเพื่อนมาทีหลังเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนตำรวจมาถึงเพื่อนสองคนของนายสมโพธิหลบหนีไป
ทีนี้แหละครับตำรวจก็ต้องติดตามตัวเพื่อนสองคนของนายสมโพธิ
กำลังหลบหนีมาสอบปากคำว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่
ส่วนผู้บาดเจ็บนะครับอยู่ในความดูแลของแพทย์และพยาบาล
โรงพยาบาลนครศรีธรรมราชเนื่องจากอาการอยู่ในขั้นโคม่า
ถูกแทงเข้าจุดสำคัญกระโหลกร้าวแล้วก็สมอง
ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงด้วยนะครับ